ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้เรื่องการอบสมุนไพรนะคะ
ตอนนี้ก็มีการแนะนำกันเยอะเลยนะคะอบสมุนไพรเพื่อที่จะต้านเชื้อโควิด
แต่ว่าต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะอันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยค่ะ
ที่จังหวัดชนบุรีมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับผู้หญิงอายุหกสิบเอ็ดปีท่านหนึ่งนะคะ
เธอก็อยากจะป้องกันเชื้อโควิดก็ติดเตาถ่านนะคะแล้วก็ต้มสมุนไพร
หลังจากนั้นเอาผ้าห่มหนามาคลุมเพื่อที่จะสูดดมนะคะ
ก็ไม่มีใครรู้อะค่ะสุดท้ายสามีมาเห็นพบว่าเธอเสียชีวิตแล้วค่ะ
เสียชีวิตเลยเหรอ เขาก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย นั่งแต่นี้เขาตายตั้งแต่ตอนนั้นตามผมเห็นแล้วเขานั่งอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ผมบอกนั่งดีๆจะได้หายใจได้ เขาก็ไม่ตอบแล้วตอนนั้นผมก็เดิน
เนี่ยค่ะสามีของผู้ตายนะคะก็พยายามอธิบายถึงวิธีการ
ว่าก่อนหน้านี้ภรรยาของเขาทำอะไรเขาบอกว่าก็จะมีผ้าห่มหนาคลุมอีกชั้นหนึ่ง
ด้วยนะคุณนัทพงศ์เป็นการอบเพื่อให้ได้กลิ่นสมุนไพร
แล้วอบแบบนั้นเป็นชั่วโมงหวังว่าจะช่วยต้านเชื้อโควิดสิบเก้า
คือเท่าที่ผมสังเกตนะส่วนตัวนะมันเป็นเตาถ่านไง
ใช่นะคะมันก็มันก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคะแต่เนี่ยมันทำให้เป็นที่มาของความสูญเสีย
ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมดูนะคะมันเป็นแบบนี้ครับเออ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นเขาพบรอยไหม้ที่ผิวหนังเหนือหน้าอก
แล้วก็หัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะซึ่งแผลตรงนี้เกิดจากตอนที่เธอล้มฟุบฟุบไปที่หน้าเตาถ่าน
ผิวหนังที่หน้าก็มีรอยผู้พองนะคะตอนที่ไปเจอศพเริ่มแข็งแล้ว
สามีบอกว่าผู้ตายเพิ่งเคยอบสมุนไพรเป็นครั้งแรก
อบเป็นครั้งแรกแล้วก็น่าจะเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะฉะนั้นขอฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกท่านเลยนะคะว่า
ระมัดระวังให้มากอะไรที่ยังไม่เคยทำมาก่อนต้องมีคนอื่นอยู่ใกล้ด้วยนะคะ
สามีบอกว่าเขากับภรรยาเพิ่งจะโชคดีอะค่ะ
จะถูกรางวัลที่สี่สองใบงวดหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
กำลังจะเอาเงินไปเข้าบัญชีให้ภรรยาเลยนะคะ
ไม่คิดว่าจะมาสูญเสียเกิดขึ้นแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะ
เรื่องนี้เราเรามีคำอธิบายจากรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์

ให้ความเห็นเรื่องนี้บอกว่าจริงแล้วสมุนไพรไม่ได้มีพิษ
สิ่งที่ทำให้มีพิษเหมือนที่คุณนัทพงศ์บอกเลยคือ

แล้วระบายอากาศไม่พอเพราะว่าเอาผ้าห่มห่มเข้าไปด้วยไงคะ
คือถ้าข่าวอื่นที่เราเคยอ่านไปเนี่ย
คนที่เขาอบแบบนี้บางคนใช้หม้อหุงข้าว

ใช่หัวเนี่ยจะไม่ได้โดนไม่ได้โดนอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่แล้วอบนานด้วยนะเป็นชั่วโมง

ไม่มีสีไม่มีกลิ่นพอเข้าสู่ร่างกาย
ก็จะวิงเวียนหมดสติแล้วทำให้เสียชีวิตได้
ท่านย้ำนะคะบอกว่าใครจะไปอบสมุนไพร
ต้องเอาศีรษะออกมา
จะได้หายใจสะดวกไม่ควรปิดทึบ
ไม่อย่างนั้น จะเกิด อันตรายกับ ชีวิต ได้ ค่ะ แต่ความ อ้อนวอนของศาลจะทำให้ หมดสติ ก่อน ครับ